โพสต์เรื่องราวที่เธอไปประสบพบเจอจากลูกค้าสุดหลอกลวง
หลอกแรกคือหลอกให้รับงานเอ็นคุยฟิลแฟน
แต่สรุปสุดท้ายจะข่มขืนหลอกที่สองตกลงกันไป สองพันสี่ร้อย บาท
ไม่จ่ายเงินค่ะต้นเรื่องมาจากนางสาวแพรวาอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็คือรับงานกินข้าว รับงานไปเที่ยวด้วย ให้ความบัน
รับงานพูดคุย แต่ไม่รับงานเกี่ยวกับเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ครับ ครับ
ประเวณีต่างๆนี่นะคะแต่สิ่งที่เธอไปเจอคือลูกค้านี่สิ
ลวนลามเธอแล้วก็ชักดาบไม่จ่ายเงินด้วย
นักข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะในศักดิ์อ้างตัวเป็นทหารอากาศ
ในลักษณะเป็นเพื่อนคุยเหมือนเป็นแฟนกันเขาเรียกเขารู้จักในคำว่าคุย feel แฟน
ตกลงค่าจ้างไปหกชั่วโมงในราคาสองพันสี่ร้อยบาท
พอมาถึงบ้านในศักดิ์ค่ะในศักดิ์บอกว่า
ขึ้นไปคุยกันบนห้องนอนที่ชั้นสองได้ไหม
เธอเอาไหนมาถึงบ้านแล้วรับงานไปละสองพันสี่ร้อยบาทก็อยากได้
ตกลงขึ้นไปนั่งคุยกันในห้องนอน
ผ่านไปยี่สิบนาทีค่ะนายศักดิ์ถอดเสื้อผ้าทยอยถอดถอดถอดไปจนเหลือ
เธอพยายามปัดป้องค่ะบอกไม่ได้ค่ะพี่
หนูรับงานเอ็นคุยฟิลแฟนนะพี่ลืมไปแล้วเหรอ
หนูไม่ได้รับงานไซส์ไลน์นะคะ

พยายามทำอยู่อย่างเนี้ยจนช่วงเวลานั้นเธอบอกเคราะห์ดีมากๆค่ะ
ป้ากับย่าของในศักดิ์เข้ามาในบ้านพอดีในศักดิ์จึงหยุดลวนลาม
และไปส่งเธอที่หอพักฟังเสียงแพรวาค่ะ
ไป entertain แบบไม่ได้ชงเหล้าคือแบบเป็นเพื่อนนั่งคุยกันเฉยๆอย่างนี้ค่ะ
คือหนูก็ตกลงราคากันว่า สามชั่วโมงพันสองนี้ค่ะ
แกก็บอกว่าถ้าหกชั่วโมง นับไปหกชั่วโมงนะพี่แกบอกอย่างนี้
ก็มานั่งคุยกันประมาณยี่สิบนาทีค่ะแกก็เริ่มกอดค่ะ
ก่อนแล้วก็แบบเอามือมาจับ จับก่อนแล้วก็ค่อยๆล้วง
หนูก็เลยสะบัดตัวออกแล้วทีนี้แบบแกก็ดึงมานั่งใหม่
แล้วทีนี้ญาติแกมา หนูก็เลยแบบ รีบสะบัดตัวออกแล้วลุกขึ้น
แล้วแกก็แบบรีบใส่เสื้อผ้าค่ะ หนูก็เลยบอกว่าให้แกรีบไปส่ง
น้องแพรวาเล่าต่อนะคะบอกว่าพอในศักดิ์ไปส่งที่หอพักแล้ว
ก็อ้างกับเธอด้วยนะเธอก็ทวงเงินไงพี่หกชั่วโมงสองพันสี่ร้อยบาทไง
ศักดิ์ตอบมาว่าตอนนี้พี่ไม่มีเงินสดน่ะเดี๋ยวพี่โอนให้นะ
เดี๋ยวนี้ใครเขาก็โอนกันนะคะเดี๋ยวโอนให้นะสองพันสี่ร้อยบาท
หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่โอนมาสักกระบาทเดียวนะคะ
สรุปยังไม่ได้ค่าจ้างเลยเท่านั้นยังไม่พอระหว่างที่เธออยู่ที่บ้านในศักดิ
ระหว่างที่ปฏิบัติงานพูดพูดคุยกันเนี่ยนะ ในศักดิ์บอกว่าแพรวา
เติมเงินในเติมเงินอินเตอร์เน็ตในโทรศัพท์มือถือให้พี่หน่อยสิ
สองร้อยเดี๋ยวพี่รวบค่าจ้างไปเลยสองพันสี่ร้อยเป็นสองพันหกร้อย
เธอก็เอาเติมให้ก็เติมสรุปสุดท้ายแล้วค่ะ
จากเธอจะเกือบเสียตัวแล้วไม่ได้ค่าจ้างแล้ว
ยังเสียเงินเพิ่มเติมให้กับในศักดิ์คนนี้อีกสองร้อยบาท
เธอก็เลยตัดสินใจโพสต์เรื่องราวที่เธอประสบพบเจอกันเตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะ
เพื่อความเป็นธรรมค่ะทีมข่าวก็พยายามติดต่อในศักดิ์เช่นเดียวกันนะคะ
เพราะว่าเราก็ไปเจอไงอินบ็อกซ์มาเราก็ย้อนกลับไปสิใครเนี่ยในศักดิ์ขอพูดคุยหน่อยสิ
เพื่อพยายามที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมในศักดิ์รับโทรศัพท์เหมือนกันนะคะ
ตอบสั้นว่าผมก็ตกลงพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของช่วงเวลาแล้วก็เงินกับน้องเข้าไปแล้วนะ
แล้วพอถามเรื่องอื่นก็พยายามบ่ายเบี่ยงไม่ตอบไม่ให้ข้อมูล
หลังจากนั้นตัดสายนักข่าวของเราไปเลยค่ะ
อันนี้เป็นพฤติกรรมของในศักดิ์นะคะ